ไปดูเรื่องแปลกไปดูของแปลกกันแล้วคุณผู้ชม

แต่ว่ากระยาศาสตร์ที่ใส่ถั่วลิสงน่ะทั่วไปแล้ว
จะพาคุณผู้ชมไปกินกระยาศาสตร์เมาเบอรี่ค่ะ
ไปค่ะไปที่สวนแห่งนี้
ส่วนที่นี่ก็คือสวนสอนพิชชาค่ะพิชยานะคะ
อยู่ที่หมู่สี่ตำบลท่านางงามอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
บุกเข้าไปเลยค่ะไปที่สวนแห่งนี้
เขาเป็นสวนการเกษตรผสมผสานแล้วก็เป็นแหล่งปลูกเมาเบอรี่
ประสบความสำเร็จอันดับต้นของประเทศไทยเลยค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เขาก็มีการนำเบอรี่มาต่อยอด
ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างแปรรูปเพื่อเพิ่มรายได้
แล้วก็เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคนะคะ
ก็มีการทำแยมทำน้ำเมาเบอรี่
แต่ที่น่าสนใจก็คือทำกระยาศาสตร์เมาเบอรี่นี่แหละค่ะ
โหมันแบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ

ใช่ค่ะเพราะว่าเมาเบอรี่มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว
แล้วเวลาเอามาทำกระยาศาสตร์มันก็จะไม่หวานเลี่ยน ค่ะ
ความเปรี้ยวอมหวานกลมกล่อมลงตัวค่ะ
ทางสวนเนี่ยเขาเริ่มทดลองทำ
ออเดอร์มาประมาณเดือนหนึ่ง
ปรากฏว่าขายดิบขายดีได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมากสั่งกันมา
ขาดสาย ก็เลยแต่ละวันเนี่ยค่ะทำเยอะ ไม่ต่ำกว่าสิบกิโลกรัมอะคุณ กวนกันไปแบบนี้ทั้งวันละค่ะ ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี่ขายแบบจำนวนมาก อืมค่ะ
แต่ถ้าจะซื้อเป็นแพ็คก็เพียงแพ็คละสี่สิบบาทเท่านั้น
สามารถสั่งแล้วก็จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะคะ
เนี่ยเขาทำแบบนี้สดใหม่ทุกวัน

มีคนไหนอยากจะลิ้มรสชาติความลงตัวของกระยาศาสตร์ไทย
ผสมผสานกับรสชาติของเมาเบอรี่

ขึ้นให้เลยค่ะคุณผู้ชมติดต่อกันไปเองโดยตรงนะคะ

สวนสอนพิชยาอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
เขาเปิดต้อนรับคุณผู้ชมทุกวันเลยค่ะ
กระยาศาสตร์เมาเบอรี่นะครับ
ไม่มีแอลกอฮอล์ทานไปเยอะไม่มึนเมา เพราะว่าชื่ออาจจะบอกเมาเบอรี่
แต่เราไม่เมาเบอรี่ เรากินได้ไม่เมาไม่เมาไม่เมา